แต่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุเสียหลักรถล้มลงทำให้แฟนสาวตกจากรถ
แล้วก็ถูกรถบรรทุกมาเหยียบทับแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
อกจากความสูญเสียที่เกิดขึ้น สิ่งที่สังคมตั้งคำถามคือ
ทำไมเป็นตำรวจทำผิดกฎซะเองทั้งสองท่านจำได้ใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้มีกฎอยู่แล้วว่าห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพาน
และลงอุโมงข้ามแยกจนนำมาซึ่งการไปฟ้องสารปกครองวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะไปดูเรื่องนี้กันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะนายอัจฉริยะเรืองรัตน
พงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
พร้อมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์กว่าสามร้อยคน
ก็ไปยื่นสำนวนฟ้องร้องต่อสารปกครอง
พร้อมรายชื่อผู้ที่คัดค้านการประกาศใช้ข้อบังคับ
ห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานแล้วก็ลงอุโมง
ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลต่อสารปกครองค่ะ
เพื่อให้สารท่านพิจารณาว่า
ข้อห้ามดังกล่าวนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่

มองว่าข้อห้ามดังกล่าวยังไม่มีการตีพิมพ์ลง

ประกอบกับขณะนี้พระราชบัญญัติการจราจรปี สองพันห้า
ก็ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
จึงต้องการให้สารปกครองพิจารณาไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราว
ให้รถจักรยานยนต์สามารถขึ้นสะพานหรือว่าลงอุโมงได้
เนื่องจากว่าข้อบังคับดังกล่าวของตำรวจ
ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ใช้รถจักรยานยนต์แล้วก็ต้องใช้เส้นทางกว่า สาม ล้านคน
โดยสารปกครองเองท่านก็รับเรื่องไว้พิจารณาตามกระบวนการ
ซึ่งสารจะนัดไต่สวนคำร้องนี้อีกครั้งค่ะ
ขณะที่ย้อนกลับไปช่วงเช้ามืดวันนี้ที่ผ่านมา
ก็เกิดอุบัติเหตุร้อยตำรวจโทชัยยันทองคำชุม
รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว
ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ขึ้นไปบนสะพานภูมิพล
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุชนขอบข้างทางของสะพาน
ส่งผลให้นางสาวขวัญฤทัยชัยนาคินซึ่งเป็นแฟนสาวที่มาด้วย
กระเด็นตกรถก่อนจะถูกรถบรรทุกที่วิ่งตามมาทับร่าง
เสียชีวิตในที่สุดหลังเกิดเหตุร้อยตำรวจโทชัยยัน
พยายามที่จะใช้ปืนพกยิงตัวตายตามแฟนสาว
แต่ว่าเพื่อนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยเข้าห้ามไว้ได้ทันค่ะ
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบันบอกว่าได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้ว
ขณะนี้กรณีที่เกิดขึ้นก็ถือว่ามีความผิด
ก็ต้องมีการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายค่ะ
นอกจากนี้ยังถูกตั้งข้อหาประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ส่วนประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นตำรวจแต่ว่าทำผิดกฎหมายซะเอง
ยืนยันว่าก็ต้องลงโทษไปตามวินัยตามขั้นตอน
แต่ไม่อยากให้ประชาชนเอาความผิดของตำรวจเพียงคนเดียวมาตัดสิน

ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลทั้ง สองหมื่น นายด้วย